เรื่องนี้นะคะมีผู้ชายวัยหกสิบสามถูกหนุ่มวัยยี่สิบแปด
เตะเสยปลายคางล้มหงายหัวกระแทกพื้นตายเลยนะคะ
ชายวัยหกสิบสามคือเสียชีวิตเลยนะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟัง
แต่ให้ดูภาพตอนที่ลูกสาวเห็นคุณพ่อโดนเตะเสยปลายคาง
ล้มหงายท้องหัวฟาดพื้นแล้วเสียชีวิตร้องไห้แบบแทบขาดใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ลูกสาวนะคะร้องไห้เนี่ยค่ะซอยนักบุญหมู่สามตำบลสวนพริก
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตำรวจสพ.
พระนครศรียุธยาก็ไปตรวจสอบ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอิสมาแอน
หมัดวังอายุหกสิบสามมีบาดแผลที่ศีรษะนะคะ
เลือดไหลเยอะมากค่ะลูกสาวค่ะนางสาวนรินเล่าให้ฟังว่าตอนเย็น
พ่อเธอดื่มเหล้า กำลังเดินออกมาบนถนนในหมู่บ้าน
คือน้ำมันท่วมอะค่ะ มีคนในหมู่บ้านชื่อว่าในเบลอายุยี่สิบแปด
เป็นรุ่นลูกได้เลยอะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วพ่อก็พูดว่าขี่เบาขี่เร็วเข้าซอยทำไมอ่า
เบลไม่พอใจลงจากรถแล้วด่าพ่อเธอว่าทำไมชอบเมาแล้วโวยวาย
ครับด่าอย่างเดียวไม่พอเตะเสยปลายคางเขาด้วยค่ะ
แล้วโอ้โหไม่ได้เตะครั้งเดียวเตะหลายครั้ง
พ่อเธอก็ล้มไปล้มทั้งยืนนะคะหัวฟาดพื้นแล้วนิ่งไปเลย
ก็แจ้งกู้ภัยแจ้งกู้ชีพแจ้งตำรวจ
แต่สุดท้ายคือโอ้โหนายอิสมาแอนคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เบลก็หนีไปด้วยหนีเลยนะคะ
บอกว่าเสียใจมากนะ
เพราะในเบลคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นคนในหมู่บ้าน
เธอเองที่เป็นลูกสาวผู้เสียชีวิต

บอกเอาขนมไปนะเอาไปให้ลูก
แล้วทำไมในเบลที่รู้จักกันขนาดนี้

เธอยืนยันว่าไม่ให้อภัยนะคะ มันจะซ้ำอีกด้วยแต่ว่ามันเห็นเขาสลบลงไปก็เลยไม่ซ้ำเมียมันห้ามอยู่
ใช่มันเนี่ยพ่อมันเนี่ยพ่อมันก็ห้ามอยู่ แล้วป๋าเขาบอกว่าเบาๆก่อนมึงเบาๆก่อนแล้วแบบไม่มึงเลงจังเลยไงเมื่อวานก็อาละวาดไปทีนึงแล้วเมาอาละวาดไปทีแล้วก็ตีกันเลย แต่หนูมาเห็นตอนสุดท้ายที่ว่ามันเตะเสยคอ
แล้วหัวลงไปฟาดพื้นแล้วมันก็จะใช่ดังป๊อกเลยดังป๊อกเลย แล้ววันนี้มันจะซ้ำอีกเมียบอกไอ้เบลมึงจะทำอะไรมึงจะถึงหน้าลูกหน้าเมียกูด้วย ไอ้เบลตอนนั้นเขายืนอยู่เขายังยังดีอยู่แล้วมันก็เตะเสยลงไปเลยเข้านี่เลย ใช่ ชื่ออะไรชื่ออะไร อ๋อล้มทั้งยืนเลยนะ แล้วคนชื่อเบลเนี่ยพื้นที่ อยู่ไหน

แล้วก็ต้องตามตัวในเบลผู้ก่อเหตุ

รถจักรยานยนต์หนีไป